คุณผู้ชมคะทีนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ

ร้อนแรงมากสำหรับการประชุมร่วมรัฐสภา

เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องความวุ่นวายระหว่างการประชุมเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าข่าวให้ฟัง แต่ทีนี้มาดูกันก่อน ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ที่ประชุมก็มีมติ
คว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม

อาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันตอนนี้อาจารย์อยู่ในสาย
แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ สวัสดีฮะคุณน้ำแข็ง สวัสดีคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่เหนือความคาดหมายหรอกครับ
ใครที่ได้ติดตามเรื่องการแก้รัฐมนูลในสภาเมื่อวาน
เริ่มต้นเนี่ยอยากทบทวนว่าเมื่อเริ่มต้น
ทั้งฝั่งสวและฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
เขาแสดงความเห็นออกมาเลยว่าไม่อยากให้โหวตวาระสาม
เพราะคิดว่าถ้าโหวตกันตอนนั้นเนี่ยผลมันจะออกมาหมินเมมาก
เขาก็อ้างเรื่องคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลว่าโหวตไม่ได้แล้ว
ญัตติมันตกไปแล้ว แต่หลังจากอภิปรายแสดงความเห็นต่างกันทั้งสิบกว่าชั่วโมง
พอมาถึงจุดหนึ่งใกล้ใกล้สองทุ่ม พอจะประเมินได้ว่ามีสสสวอยู่ในที่ประชุมน้อย
แล้วฟังดูมีสัญญาณว่ามีผู้ไม่ประสงค์จะลงคะแนนกันมาก
คุณภัยบูลนิติตะวันเจ้าเก่า ที่เคยยืนยันในช่วงเช้าว่าไม่ควรโหวต
คราวนี้พลิกเกมเลยครับเสนอให้ประธานดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระ
ประชุมตามระเบียบวาระก็คือเสนอให้โหวตวาระสามเสียเลย
สุดท้ายขึ้นมาประธานก็ต้องทำตามนั้น แล้วผลก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละครับ
เพราะว่าในช่วงเวลานั้นใกล้ใกล้สามทุ่ม มีสมาชิกสสสวแสดงตัวอยู่ในห้อง
ประชุมเพียงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคนครับ จำนวนเต็มของสมาชิกรัฐสภา
ทั้งสองสภาเนี่ยตอนนี้มีอยู่เจ็ดร้อยสามสิบแปดคน
คือมีสอสอสี่ร้อยแปดสิบแปด มีสวสองร้อยห้าสิบ
คำถามก็คือว่าหายไปไหนสามร้อยห้าสิบเก้าคน อันนี้ก็คือหายไปตามคำแนะนำก่อนหน้านี้ว่า
ถ้าไม่เข้าไปร่วมประชุมไม่โหวตน่ะจะดีที่สุด แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวท่านจะได้เห็นในตาราง จากผู้ที่แสดงตนสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคนของสสภาเนี่ย
มีคนเห็นชอบ ในวาระสามเนี่ย
แปด คน ใน สองร้อยแปด คนนี้เป็นสสสองร้อยหกเป็นสวสองคนเท่านั้น
ไม่เห็นชอบเนี่ยสี่คน เป็นสวทั้งนั้นสี่คน
งดออกเสียงเก้าสิบสี่ เป็นสสสิบเป็นสวแปดสิบสี่
ไม่ประสงค์จะลงคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบหกคน เป็นสสเสียเก้า
เป็นสวเสียหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ท่านดูตัวเลขตามไป
เสียงเห็นชอบกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะคือสามร้อยหกสิบเก้า
แต่เสียงโหวตที่ได้ก็คือสองร้อยแปดก็เท่ากับว่ารัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสาม
สิ่งที่ตามมาก็คือร่างแก้ไขรัฐมนูญตกไปเรียบร้อย ก็แปลว่า
ก่อนหน้านี้ที่มีการเรียกร้องมีการผลักดันกันมาร่วมสองปี หายวับไปกับตาเมื่อคืน
กระบวนการในสภาที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เรื่องวาระรับหลักการวาระที่หนึ่ง
ตั้งแต่ในชั้นกรรมธิการตรวจสอบแก้ไข แล้วก็เอามาลงคะแนนกันในวาระสอบเป็นรายมาตรา
ใช้เวลาไปร่วมสองปี ศูนย์เปล่าครับ ศูนย์เปล่าทั้งเรื่องงบประมาณ
ศูนย์เปล่าทั้งความตั้งใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นี่มันเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของกระบวนการออกกฎหมายในประเทศไทยนะครับ
คือร่างนี้เป็นร่างทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านร่วมกันเสนอ
เรื่องแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ใช้ร่างของรัฐบาลเป็นแกนนำเป็นหลักด้วยซ้ำไป นำร่างรัฐบาลนั่นแหละเป็นร่างหลัก
เข้าสู่สภา แล้วในชั้นกรรมธิการ
ก็รวมพลังกันทุกพักที่จะแก้ไขปรับปรุงให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนเอาก็ผ่านไปเรียบร้อย
มาถึงในชั้นวาระสองที่ให้มาโหวตกันเป็นรายมาตรา
โอ้โหก็โหวตกันเรียบร้อยราบรื่น แต่ว่าพอมาถึงจุดหมายปลายทาง
จะโหวตวาระสามขั้นตอนสุดท้าย กลับถูกคว่ำกลางสภาครับ
มันแปลกไหมล่ะครับ รวมพลังกันเสนอให้แก้ไขรัฐมนูลกันเอง
รวมพลังกันรับหลักการจนผ่านวาระหนึ่งกันมาเอง รวมพลังกันทำงานในชั้นกรรมาธิการกันทุกพรรคกันมาเอง
รวมพลังกันโหวตวาระสองให้ผ่านกันมาเอง แล้วก็คนเดิมพวกเดิมนั่นแหละ
ผนึกกับกำลังของสว อันนี้ก็อ้างว่า อ้างเสียงวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยสารรัฐมนูลจะทำให้โหวตวาระสามไม่ได้
มันมีสภาที่ไหนในโลกที่เป็นอย่างนี้บ้างล่ะครับ
ฉะนั้นเช้าขึ้นมาวันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวถ้อยคำแบบนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
หัวข่าวท่านดูนะแต่ละฉบับเนี่ยเขาใช้มาในแนวเดียวกันหมดเลย
เดือด หักคว่ำรัฐธรรมนูญ ภูมิใจไทยอัดยับสภาศรีธนญชัย ปลิ้นปล้อน
นี่ พักร่วมรัฐบาลนะ อีกหัวข่าวนึงบอกว่าสภาปาหี
อภิปรายแก้รัฐธรรมนูล ภูมิใจไทยโชว์วอล์กเอาท์
ประนามช่อฉนเป็นสภาโชค
คนที่ลุกขึ้นมาประนาม
เมื่อคืนนี้ คือสสชาดาไทเศษ
ขาใหญ่ของพักภูมิใจไทยก็ล่ะครับ คุณชาดาพูดสั้นสั้น
แม่แต่ว่าได้เนื้อได้น้ำเลยครับ
ผมคงไม่ร่วมสังกกรรมด้วยกับพวกช่อฉน ศรีธนญชัย ปลิ้นปล้อน
ไร้สาระสิ้นดี นี่คือสภาโจ๊กครับ
หลังจากนั้นสสภูมิใจไทย
วันนี้ สภาเปิดวิสามันอีก อีกวันหนึ่ง
และพรุ่งนี้ก็ก็ปิดสภา แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้คงจะตกสะเก็ด เป็นแผลเป็นอยู่ในความรู้สึกของพรรคร่วมรัฐบาลล่ะครับ
เพราะว่าพักร่วมรัฐบาลจะต้องถูกตั้งคำถามจากประชาชน ที่สนับสนุนพรรค
ในเรื่องนี้ว่าทำไมจึงเกิดเหตุอย่างนี้
จริงอยู่ครับในหลักการถึงแม้ว่าเรื่องนี้
จะเป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ
แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ รัฐบาลก็คงจะถูกตั้งคำถามด้วยครับ
ถูกตั้งคำถามในเชิงความรับผิดชอบ เพราะอย่าลืมว่าการแก้ไขรัฐมนูลคือหนึ่งในสิบสองข้อ
ของนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ประกาศต่อสภา รัฐบาลจะลอยตัวเหนือปัญหาว่าไม่เกี่ยว
ไม่คล่องไม่ได้จะอ้างว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ
รัฐบาลไม่เกี่ยวไม่ได้รัฐบาลจะต้องแสดงความรับผิดชอบ
ทางการเมืองออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย สำหรับสสพรรคการเมืองฝ่ายค้าน
และสสพรรคร่วมรัฐบาลที่ตั้งใจจะแก้รัฐธรรมนูญจริงๆผมเข้าใจว่าเขาคงชอกช้ำกันมาก
มีแฟนรายการนี้บอกผ่านผมมาว่า ขอให้ ปลอบใจตัวเองว่า
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสภาเมื่อวานเนี่ยไม่เฉพาะสอสอพวกท่านหรอก
ที่ถูกหลอกถูกต้มถูกหักดิบ ประชาชนคนเราไทยทั่วทั่วไป
ที่อยากเห็นการแก้รัฐมนูลเขาก็คิดว่า
เสมือนถูกหลอก ถูกตบหน้าไปด้วย อ่าฉะนั้น
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องอยู่ในใจต่อไปใครร่วมมือกันตบหน้าประชาชน
ประชาชนก็จำไว้ นอกนั้นอย่างอื่นทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
จำเอาไว้ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะก็อาจารย์ได้สรุปให้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ